เคยมีเรื่องอะไรที่มันฝังใจมากไหมคะ?
คือปกติบางคนเนี่ยเวลามีเรื่องฝังใจมากเขาจะพยายามไม่พาตัวเองไป
ในที่ที่เขาฝังใจหรือพูดถึงเรื่องที่เขาฝังใจ
ผู้ชายคนนี้มีเรื่องฝังใจคือเคยมีเมียแล้วเลิกรากัน
คือเลิกกันไม่ค่อยดีแหละมันเลยฝังใจกับเมียคนนี้มาก
แต่บังเอิญเมียใหม่ของเขาดันเป็นรุ่นน้องของเมียเก่า
แล้วเป็นเพื่อนสนิทน้องสาวเมียเก่าเขาก็ไปมาหาสู่กัน
ล่าสุดเมียใหม่บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อน
ซึ่งก็คือเพื่อนที่เป็นน้องสาวของเมียเก่านี่แหละ
เขาบอกไม่ให้ไปหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ให้ไป
เมียใหม่บอกเอ้ยก็เพื่อนมารับแล้วอะสุดท้ายไปยิงเขาตายเลยนะคะ
นี่คือครอบครัวของคนที่สูญเสียนะคะ
คนที่โดนยิงคือเมียใหม่นะพี่อุ๋ยไม่ใช่เมียเก่าด้วยนะ
ชื่อเจนอายุแค่สิบเก้าปีเองอะค่ะ

คือร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดนะคะ
เจนถูกสามีตัวเองยิงเสียชีวิต
นี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นกระบะมา
จะเอามาบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำค่ะ
เหตุการณ์นี้จริงมันเริ่มต้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสพพลับพลาชัยได้รับแจ้งมาว่ามีผู้หญิงถูกยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ขณะกำลังตั้งวงดื่มเหล้าและดื่มน้ำกระท่อมอยู่ที่บ้านเพื่อนสนิทในอำเภอพลับพลาชัย
เจ้าหน้าที่ก็รีบลงพื้นที่เร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวน้องเจนเนี่ยส่งโรงพยาบาลพระพลาชัย

พอยิงเมียตัวเองเสร็จก็หนีไปเลย
ให้กับตำรวจในช่วงสายวันนี้ ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
ทีมข่าวได้เจอในเป๊กก็พยายามถามว่าเฮ้ยคุณยิงเมียตัวเองทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ลองไปดูช่วงนี้นะคะ
เห็นว่าเราไม่อยากให้แฟนไปที่บ้านที่เกิดเหตุใช่ไหม สาเหตุที่ไม่อยากให้ให้ไปเพราะอะไรครับ หมดแล้วหมดแล้ว สาเหตุที่เราไม่อยากให้ไป

เป๊บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียว
ตำรวจก็นำตัวในเป๊ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โดยมีน้องสาวของเมียเก่า

ก็คือเพื่อนสนิทคนตายแล้วก็ชาวบ้านมามุงดู
พอทำแผนเสร็จอะค่ะน้องสาวของเมียเก่าในเป๊ะอะ
ก็อุ้มลูกสาวของในเป๊ะที่มีกับพี่สาวเธอ
มาหาเขา เขาคุยกับลูกนะ ลองไปฟังนะคะ
เนี่ยลูกยังตัวน้อยอยู่เลยอายุหกขวบ
ต้องมาดูพ่อถูกจับเข้าคุกนะคะ
แล้วเขามีลูกสองคนลูกสาวมีกับเมียเก่า
ลูกชายมีกับเมียใหม่ที่ยิงตายไปนั่นแหละ
กลายเป็นว่าเด็กสองคนตอนนี้ต้องกำพร้าพ่อเลยนะคะ
อีกคนนึงกำพระทั้งพ่อทั้งแม่
พันตำรวจเอกยันยงทองใบใหญ่ผู้กำกับการสพพลับพลาชัยบอกว่า
ปมเหตุเนี่ยเป็นเรื่องความหึงหวงกับความฝังใจ
คือในเป๊นิสัยคือขี้หึงมากหึงเมียมากหึงเจนมาก
วันเกิดเหตุไม่พอใจที่ห้ามแล้วไม่ให้เจนออกไปดื่มเหล้า
แล้วเจนก็ยังดึงดันบอกจะไป
แถมไปดื่มที่ไหนไม่ไปไปที่บ้านเมียเก่าที่เขาฝังใจเจ็บอีก

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ความผิดพรบออาวุธปืนนะคะ

ตอนที่ในเป๊ะส่งไปห้ามเจนไม่ให้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

เมื่อวานนี้ค่ะเป๊ะส่งข้อความไปหาเจนบอกไปไหน
แล้วก็โทรวีดีโอคอลไปหา หลังจากนั้นก็ส่งข้อความไปอีกว่า
ไม่ให้ไปเจนก็บอกมันมารับแล้วมารับไปเล่น
เช้ากลับ เป๊ก็ตอบไปอีกว่าไม่
แล้วก็โทรคุยกันสองนาทีก่อนจะวางสายไป แล้วเป๊กก็ส่งข้อความย้ำไปอีกว่า
ไม่ให้ไป เจนก็ยังตอบกลับมาว่ามาแล้วเช้ากลับขอวันนึง
เนี่ยเห็นไหมแล้วเป๊กก็ส่งไปถามว่าอยู่ไหน
เจนถามว่าทำไมแล้วเป๊กก็ส่งหน้าเหมือนแบบ
หน้าโกรธแบบซาตานมีเขาอะ แล้วบอกอะไร
และนี่มีการนับเขาดาวเห็นไหมสิบเก้าเธอบอกอะไร
บอกเดี๋ยวไปหาเธอก็บอกจะมาทำไม
แล้วก็ถามอีกว่าแล้วลูกอยู่ไหนเจนบอกลูกอยู่บ้าน
สุดท้ายค่ะเจนพิมพ์ส่งไปหาเป๊ะว่าจะมาทำไม
สิ่งที่เป๊ะพิมพ์กลับมาก็คือคำด่า
คิดวิเคราะห์แยกแยะอะพี่อุ๋ยคำด่านั้นน่ะนะคะ
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ได้เจอกับ น้องสาวเมียเก่าของเป๊ะซึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเจนนี่แหละ
คือผู้ตายนะ คืออย่างที่บอกแผนผังความสัมพันธ์เนี่ย
มันค่อนข้างผัวพันกันนิดนึง คือเธอเล่าแบบนี้ค่ะว่า
เพราะเป็นเพื่อนสนิทกัน เจนก็ตอบตกลง
เธอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับที่บ้านซึ่งตอนที่เธอไปรับที่บ้านก็ไม่ได้เจอเป๊ะ
ก็พาเจนมาที่บ้าน มาถึงเนี่ยตั้งวงกันสี่คนค่ะ
คือมีเธอมีเจนมีแม่เธอและช่างปลาปลา
สี่คนนั่งตั้งวงเล่ากัน
ดื่มไปแค่สองแก้วแล้วตอนนั้นพอดีเธอบอกเธอลุกขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ยังไม่ทันจะได้ออกจากห้องน้ำเลยได้ยินเสียงดังปั้งเสียงปืน
พอวิ่งออกมาปรากฏว่าเห็นเจนฟุบลงกับพื้นแล้วแล้วก็เห็นหลังเป๊ะไววิ่งหนีไป
คือเธอบอกด้วยความที่เธอกับเจนสนิทกันมากเจนก็จะมานั่งกินเหล้ามานั่งเล่นบ้านเธอบ่อย
ก็ยังงงอยู่ว่าเที่ยวนี้ทำไมมาแล้วเป๊ะถึงต้องมายิงกันตายขนาดนี้
ตกใจมากเลยค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหน่อย บอกว่าเธอกับเป๊ะเนี่ย คบกันจริงมีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกสาววัยหกขวบ
แต่เลิกกันมาเนี่ยห้าหกปีแล้วค่ะ
ถามว่าที่เลิกเพราะอะไรเพราะทนเป๊ะไม่ไหว
เป็นคนก้าวร้าวชอบทำร้ายเธอ
แต่ในขณะเดียวกันเป๊ะเองก็ไม่พอใจเธอเหมือนกัน
คือต่างคนต่างเลิกเพราะแบบมันไม่ไหวกันแล้วทั้งคู่อะค่ะ
มันเลยเป็นการเลิกราที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แล้วเป๊ะก็เลย ฝังใจ เป๊ะก็เลยฝังใจค่ะว่าการเลิกรามันไม่ดี แล้วก็เลยฝังใจกับเธอฝังใจ
ที่บ้านเธอไม่โอเคกับที่บ้านเธอเธอเคยเตือนน้องสาวหลายทีแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเจนที่เป็นเมียใหม่เป๊ะอะ
หนึ่งเป็นเพื่อนสนิทน้องสาวเธอสองเป็นรุ่นน้องเธอด้วย
เธอก็เคยเตือนน้องสาวแล้วว่าเอออย่าไปชวนเจนมาบ้านบ่อย
ผัวเขาไม่โอเคผัวเขาไม่โอเคกับฉันแกก็รู้
ผัวเขาก็อดีตพี่เขยแกน่ะเขาไม่โอเคกับบ้านเราอย่าไปชวนเมียเข้ามา
คุณจ๋าก็เลยไปที่บ้านของเจนนะคะไปคุยกับพ่อแม่เจน ครับ

ตอนไปถึงร่างเจนยังนอนอยู่แบบนี้อยู่เลยค่ะ
คือที่ต้องอยู่แบบนี้เพราะว่าเขารอหมอบ้านกับสับปะเหลอมาทำพิธีตามความเชื่อก่อน
พ่อบอกว่าเมื่อคืนตอนสามทุ่มพ่อกำลังออกไปหาจิ้งหรีดเลย
เพื่อนบ้านโทรมาบอกเอ้ยลูกสาวถูกยิง
พ่อบอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยคบกันมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนเท่าที่เห็นก็เป็นไม่เบื่อไม่เมาอะทะเลาะกันบ่อย

มเหตุมาจากเรื่องเดียวเลยคือเรื่องหึงหวง

เราคิดว่าเขาเป็นคนดีแต่ว่ามันไม่ใช่

แบบทำร้ายผู้หญิงได้นะ

คือว่าไอ้นี่มันหน้าผู้หญิงอะ

ไม่กล้าทำกับผู้ชายหรอกทำ

ส่วนแม่ของเจนนะคะก็บอกเหมือนกันว่า
เคยเห็นลูกเขยเนี่ยเป็นคนนิ่งไม่ค่อยพูด
แม่ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้ทั้งที่ก็มีลูกด้วยกันแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกเขยก็ห้ามไม่ให้ลูกสาวแม่ไปหาเพื่อนคนนี้
เหมือนฝังใจอะไรสักอย่างแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
แต่แม่บอกว่ามันตอนนี้แม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
แม่ก็ทำได้แค่เดินไปที่ร่างลูกสาวค่ะแล้วบอกประโยคนี้
ขอให้ลูกไปเจอสิ่งที่ดีนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ทรมานแล้ว
แม่รักและคิดถึงลูกตลอดเวลา
แม่ซื้อให้ลูกอะ ปัญหาแต่หึงหวงกับโทรศัพท์นี่แหละ จะพูดกับญาติพี่น้องก็ไม่ได้เนาะโหดเหี้ยมมาก
หน้าลูกเลย ไม่นะ ไม่อยาก ไม่อยากเห็นหน้า แค่ชื่อนี่ก็ไม่อยากเรียกแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่กับพ่อจะเลี้ยงลูกให้เองลุงอีกจะช่วยเลี้ยงไม่ต้องวนไปสบายนะหลับให้สบายไปเป็นนางฟ้านะ ไม่ต้องกังวล ญาติของผู้ก่อเหตุก็บอกนะคะว่า
หลังจากที่คบเลิกคบเลิก
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหลานจะทำขนาดนี้
แล้วก็เหมือนที่ครอบครัวทุกคนมักจะพูดถึงผู้ก่อเหตุ

ปกติหลานเป็นคนดีนะไม่พูด
ใครด่าก็ไม่เสียใจ
ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ในฐานะญาติเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน